พาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูตลอดทั้งวันวานนี้ค่ะ
ที่มีประสบกรณิกรจากทั่วทุกสารทิศนะคะ
เดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ซึ่งทางตำรวจก็คอยอำนวยความสะดวกในเรื่องของความปลอดภัย

เพราะว่าหลังสามทุ่มก็ต้องมีการเชิญให้คนออกจากพื้นที่ค่ะ
ตำรวจนครบาลได้มีการประสานรถบริการสาธารณะและจิตอาสา
เพื่อให้ประชาชนเดินทางออกจากท้องสนามหลวง
และพระบรมมหาราชวังตั้งแต่เวลาสามทุ่มเป็นต้นไป
โดยผ่านเสียงตามสายของกรุงเทพมหานคร
ที่อยู่โดยรอบท้องสนามหลวงนะคะ
และแม้ว่าจะมีประชาชนเดินทางกลับออกมาเป็นจำนวนมาก
แต่สภาพการจราจรบริเวณโดยรอบยังคล่องตัวไม่ติดขัด
เนื่องจากมีการประสานกับรถบริการสาธารณะรวมถึงจิตอาสาต่าง
เตรียมรองรับการเดินทางกลับของประชาชน
โดยอำนวยความสะดวกด้านจราจรให้ดีที่สุด
พร้อมกันนี้ยังมีการเตรียมเปิดการจราจรทั้ง ยี่สิบเจ็ด จุดให้กลับเข้าสู่ภาวะปกติค่ะ
เหลือปิดเพียง แปด จุดเท่านั้นในเวลาเที่ยงคืนที่ผ่านมา
เพื่อรองรับการจราจรในวันนี้ซึ่งเป็นวันทำงานวันแรกของสัปดาห์นะคะ
ขณะที่ทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้จับกุมตัวหญิงชาวพม่าจำนวนสามคน
แฝงตัวเข้ามาก่อเหตุล้วงกระเป๋าภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
หลังมีนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แจ้งเหตุเข้าไป
พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
ผู้ต้องหาทั้งสามคนมีพฤติกรรมทำทีว่ามาร่วมแสดงความยินดีกับบัณฑิต
ภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์แล้วก็อาศัยจังหวะขณะที่ผู้เสียหายเผลอค่ะ
ล้วงกระเป๋านำของมีค่าออกไปเขาทำกันเป็นขบวนการเลยนะคะคุณผู้ชม
ตำรวจก็เลยฝากเตือนประชาชนที่จะเดินทางไปที่บริเวณท้องสนามหลวง
ต้องระวังสำหรับสิ่งของมีค่า
เพราะว่ามิจฉาชีพแฝงตัวเข้าไปแล้วก็มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ
เราคัดกรองอย่างเข้มข้นเนี่ย ก็ขออภัยพี่น้องประชาชนด้วย
เพราะว่าเหตุผลที่ได้อะไรรู้ไหมน้อง
หนึ่ง ไม่มีการกรีดกระเป๋าเกิดขึ้นเลย
สองการที่จะเกิดเหตุอันไม่พึงประสงค์ก็ไม่มี